ฟอยขาอยากให้ฟอยเล่าเหตุการณ์นิดนึง ก็ขอบคุณ

เพราะว่าที่ผ่านมาผมไม่ได้ยังไม่ได้ออกมาอะไร

ก็สิ่งที่เกิดขึ้นคือผมก็เป็นเพียงแค่พยานนะครับ

แล้วผมก็แสดงความบริสุทธิ์ใจในการที่ออกมา
ให้ปากคำในเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเท่านั้นเอง

มันตรงกับที่ทางน้องศึกษาเขาออกมาโพสต์อย่างนั้นไหมฮะพลอย คือ

แต่ส่วนตัวผมผมไม่ได้รู้จักน้องเขาเป็นการส่วนตัวเลย
แล้วก็ผมก็ไม่รู้ว่าว่าเรื่องมันมาเป็นอย่างนี้
ซึ่งเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยพอเรื่องมันเกิดขึ้นมาเนี่ย

เราก็รู้สึกเฮ้ยมันเป็นเราแล้วมันเป็นเราแล้ว

แต่ผมไม่ได้มีส่วนรู้เห็นในสิ่งที่ในสิ่งที่โดนกล่าวอ้างแบบนั้น

ไม่มีอะไรครับผมนั่งกินของผมแล้วผมก็นั่งยังนั่งคุยกับรุ่นน้องที่อยู่ในร้าน
แล้วก็บังเอิญเจอรุ่นน้องนั่นคือเหตุการณ์จริงครับที่เกิด
ไม่มีขนม ไม่มีขนมเลยครับไม่มีเลยครับใช่

คือผมนั่งอยู่ก่อนนะครับส่วนรุ่นน้องเนี่ยก็คือรู้จักแล้วก็ไม่ได้เจอกันนาน
แล้วรุ่นน้องก็เหมือนก็มานั่งโต๊ะด้วยมาจอยโต๊ะด้วยเท่านั้นเองแล้วเราก็
คืออย่างน้องอีกคนหนึ่งที่เป็นผู้หญิงเนี่ยผมไม่ได้รู้จักแล้วก็ไม่ได้แทบจะไม่ได้คุยแต่กับน้องเขาเลยด้วยซ้ำครับ

อาการตอนนั้นตอนที่มันเกิดเรื่องราวอย่างนี้
ก็น้องเขาก็บอกแค่ว่าหนาวแล้วเขาก็เหมือนจะหน้ามืดอะไรอย่างเงี้ครับก็เท่านั้นแล้วก็ส่วน
ส่วนน้องผู้ชายที่เราเจอกับเขาก็พาออกไปโรงพยาบาล

แล้วพอเรื่องมันเกิดขึ้นมาเมื่อวันจันทร์ที่มันค่อนข้างที่จะแบบค่อนข้างใหญ่โต
เราก็แบบเฮ้ยงงว่าแบบมันเกิดอะไรขึ้นแล้วมันไปเกี่ยวกับเราได้ยังไง

แต่เราก็บริสุทธิ์ใจก็บอกไปตามสิ่งที่เรารู้

อย่างอย่างพอเราเห็นข้อความที่น้องโพสต์อะ

หรือว่ามันมีข้อโต้แย้งหลายอย่าง คือมันมัน
ก็มีมันก็มีเพราะว่ามันเป็นร้านเดียวกับที่เราไปอยู่แล้ว
แต่ส่วนอย่างอื่นเนี่ยผมรู้สึกว่ามันมันก็
คือเราต้องออกมาปกป้องปกป้องภาพลักษณ์แล้วก็

ผมไม่ได้ผมไม่ได้แบบว่าไปแบบสนใจแล้ว

มันมีการสอบสวนอะไรยังไงบ้างครับ

ก็บอกว่ามันเกิดอะไรขึ้นเหตุการณ์มันเป็นอะไรยังไงบ้างเท่านั้นเอง

คือผมบริสุทธิ์ใจอยู่แล้วเพราะว่าผมไม่ได้เป็นคนทำ
แล้วผมก็ไม่ได้และขนมอะไรอย่างนี้มันก็ไม่ได้มีด้วยซ้ำ

ผมก็แบบแล้วมันมาจากไหนเอามาจากไหนคือสื่อไปดึงมาจากไหนผมก็ไม่ทราบวันนี้
ครับไม่มีครับ ไม่มีเลยครับไม่มีเลยครับ ไม่ได้คุยครับเพราะผมรู้สึกว่ามันก็เป็นเรื่องของทางทางเจ้าหน้าที่ตำรวจที่เขาจะดำเนินการสอบสวนสืบสวนต่อไปนะฮะ
แต่เราบริสุทธิ์ใจว่าเราเป็นพยานเหตุการณ์เท่านั้นเอง
อย่างเรื่องที่ฟอยบอกว่าฟอยจะฟ้องน้องกลับ
ตอนนี้คือยังดำเนินคดีอยู่ไหมคะหรือว่ายังไง ก็ให้
ให้เจ้าที่กฎหมายที่ที่ดูแลเรื่องนี้อันนี้อยู่
เพราะว่าตอนนี้เรื่องภาพลักษณ์เนี่ยมันเสียไปแล้วแน่นอน

แต่ว่าอย่างน้อยตรงนี้ก็เป็นพื้นที่พี่สื่อนะครับ

แล้วก็ปกป้องชื่อเสียงแล้วก็ผลประโยชน์ส่วนตัว
เพราะมันก็มีเรื่องงานในอนาคตด้วย

แล้วก็อะไรอย่างนี้อีกเยอะครับ

เพราะว่าเราเป็นคนที่เรารักครอบครัวมากนะครับ
แล้วก็เราเป็นคนรักครอบครัวรักเพื่อน

คือเราชอบให้เสียงหัวเราะทุกคนนะฮะแล้วพอวันหนึ่งมัน

แบบคือมันเสียความรู้สึกในเรื่องของสิ่งที่มันออกไปอะไรอย่างนี้

มันก็มีการเอี่ยวด้วยชื่อของเรา

ผมก็บริสุทธิ์ใจว่าเป็นผู้ที่อยู่ในเหตุการณ์เท่านั้นยัง

ก็เป็นเป็นแค่พยานเท่านั้นครับ

มันอาจจะไม่รู้เหมือนกันว่ามาจากไหน

ปกติทั่วไปเลยครับ ตัวฟอยนอกจากอาหารที่เราทานที่เราสั่งเองแล้วเราไม่ได้ร่วมทานอะไรกับเขาด้วยอย่างนี้ใช่ไหมครับ ไม่ครับผมก็กินของผมครับ
ก็สั่งของเขานั่นเองครับ อาหารมาจากของทางร้านหมดเลยเหรอคะพลอย ก็ก็ก็

แต่ก็ไม่มีอะไรเพราะว่ามันเป็นร้านประจำที่เรากินอยู่แล้ว

ซึ่งเราก็ไม่รู้ว่าว่ามัน

หรือว่าอะไรอย่างนี้เพราะว่าผมก็ไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้น
มันมีขนมที่พลอยซื้อเข้ามาเองด้วยไหมครับ

ค่ายใหญ่ค่ายโทรศัพท์ใหญ่อะไรอย่างนี้นะครับ
ซึ่งผมก็ฝากพี่ด้วยว่าผมออกมาในฐานะที่เป็นคนที่แสดงความบริสุทธิ์นะครับ
แล้วก็บริสุทธิ์ใจที่จะให้ให้ปากคำแล้วก็ทำให้เรื่องนี้มันมันดำเนินไปเร็วที่สุดนะครับ
อ่ามีแต่ว่าก็คือเป็นการตกลงกันอีกในรูปแบบหนึ่ง
ก็อันนี้ก็เป็นเรื่องของที่เขาตกลงกับผู้จัดการผมอันนี้ผมไม่ได้สนใจ

พ่อคิดว่าเกิดเกิดจากอะไรทำไมน้องถึงทำแบบนี้อะคะ อืมถึง

เพราะว่านี่เขาพุ่งเป้ามาทางเราแล้วเขาแสดงความมั่นใจมากว่ามันเราเป็นคน ว่า

โกรธบ้างไหมอะเพราะว่าเราก็ได้รับผลกระทบกับเรื่องนี้เยอะเหมือนกัน
คือผมว่ามันก็ไม่รู้ว่ายังไง
เราไม่โกรธแต่เราแค่ตกใจมากกว่าว่าเราไปอยู่ตรงนั้นได้ยังไง

ก็ตำรวจก็ให้ความร่วมมือตำรวจแล้วก็เราก็แค่เป็นเพียงพยานในเหตุการณ์จริง

พยานซึ่งตำรวจก็บอกว่าคุณเป็นแค่พยานตอนนี้ก็คือ
หรือถ้าเกิดพี่อยากรู้อะไรเพิ่มเติมเกี่ยวกับอันนี้
ผมก็อาจจะต้องให้ไปรบกวนทางพี่ไปสอบถามเจ้าที่สืบสวน

น้องผู้ชาย มีดาราหลายคนมาให้กำลัง ใจเรา ไปไม่ให้ ลำดับต่อไป จะเป็นการแถลงข่าวของบูธรถจักรยานยนต์โซนแน

แต่ว่าคือตัวเราเองมันเขาเรียกว่ามันเข็ดไปเลยไหมคะ?

ซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยผมก็เป็นคนที่เซฟตัวเองระดับหนึ่ง

เกือบครึ่งชีวิตนะสิบห้าปีสิบห้าปีอะไรอย่างนี้

มีเรื่องที่แบบแปดเปื้อนเกี่ยวกับพวกยา

มอมตัวเองดีกว่าไหมอะไรอย่างเงี้ยนะฮะเอออะไรอย่างเงี้ย

นะฮะแล้วก็เวลาเจอใครเราก็เราก็แบบ

ก็คือเชื่อในตัวผมแต่ว่าก็เราไปบังคับความคิดคนอื่นไม่ได้

ผมเชื่อว่าทุกคนน่าจะถ้าเกิดเราเจอกันมาตั้งแต่ผมเด็ก
น่าจะรู้กันดีว่าช่วงชีวิตผมมันผ่านอะไรมาบ้าง
แล้วก็ผมเป็นคนที่มองโลกในแง่ดีมาตลอด
และผมชอบที่จะให้ทุกคนรอบตัวมีความสุขมากกว่า
ซึ่งผมคิดว่าในสิ่งที่เกิดขึ้นผมก็แค่รู้สึกว่า

เท่านั้นเองว่าต่อไปนี้เราก็ควรจะระวังตัว
เรื่องของการเจอคนแปลกหน้าที่มาร่วมโต๊ะ

กับตัวน้องเองเออน้องชายได้ติดต่อเช็คบ้างหรือยัง

คืออย่างผมเนี่ยผมก็เขาก็ไปทำงานของเขา

ช่วงนี้ถ่ายละครหลายเรื่องมากแล้วก็ ค่อนข้างที่จะแบบเหนื่อยทำงานแล้วอะ

ขนาดว่าแบบโอ้โหสนิทโทรหาทุกวันหรืออะไรอย่างนี้ครับ
แต่ว่าสนิทกันระดับไหนคะกับน้อง
เป็นแก๊งจักรยานด้วยกันครับเพื่อนกันเท่านั้นเองครับ
ไม่อยากให้ไปแบบไปพาดพิงอะไรถึงเขามาก
แสดงว่าเราก็มั่นใจว่าน้องเราก็ไม่ได้ทำใช่ไหมคะ
อันนี้ไม่รู้อันนี้ก็อันนี้ต้องถามเจ้าที่สอบสวนดีกว่าพี่

ออกมาชี้แจงชานี้มันเกี่ยวกับข้องกับเราไม่พร้อม
ที่จะออกมาพูดถึงเรื่องนี้หรือว่าระบบทาง

คือผมฟันไม่ได้เพราะผมไม่ใช่เจ้าที่ตำรวจ
เพราะผมตอนนี้คืออันนี้อาจจะเป็นเรื่องของนี้

หลังจากนี้เจ้าที่มีเรียกสอบประคำอะไรเพิ่มเติมไหมคะ

อีกเสียงหนึ่งก็มีคนเชื่อเหมือนกันว่าฟอยไม่น่าทำเรื่องแบบนี้ได้ อันนี้

ถ้าคนที่เขาแบบรู้จักผมดีเขาจะรู้ว่าผมเป็นคนยังไง
โอเคขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะครับขอบคุณนะพี่นะฝากด้วยนะ